ต่อไปนี้ต้องฝากย้ำฝากเตือนฝากบอกกันบ่อยมาก
เพราะว่ามันเป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้ปกครองมาเยอะแล้วนะคะ
เพราะว่าคนที่มีลูกเล็กเนี่ยเวลาจะไปไหนก็เข้าใจแหละว่าจะต้องพาลูกไปด้วย
แต่ทีนี้บางทีเนี่ยมักจะทิ้งลูกเอาไว้ในรถ
ปรากฏว่ากลับมารถล็อกเรียบร้อยอีกแล้วค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นนาทีที่พี่กู้ภัย
กำลังช่วยเหลือหนูน้อยวัยสี่ขวบที่ติดอยู่ในรถบรรทุกหกล้อคันนี้
แล้วจอดอยู่ที่บริเวณหน้าร้านขายของร้านขายของชำค่ะ
บ้านหนองตะไก๊อยู่ที่ตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
ระหว่างที่ทำการช่วยเหลือหนูน้อยนี่นะฝนมันก็ตกลงมาดูสิ
ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจฝนตกลงมาหนักเลย
การช่วยเหลือมันก็เลยไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่แต่พี่กู้ภัยเขาก็เต็มที่นะคะ
ไม่ย่อท้อเลยนะคะช่วยกันงัดงัดงัดงัดกันต่อ
ส่วนหนูน้อยจ้าหนูน้อยสี่ขวบที่ติดอยู่ในรถโอ้สนุกเลยคนมาเล่นด้วยเต็ม
กระโดดโลดเต้นอะแม่อยู่ไหน อยู่ข้างนอกหนูอยู่ข้างใน
น้องใบตอง เอาแต่เขาก็คงจะตื่นตื่นตกใจตื่นกลัว นี่คือเด็กไงคะคุณ
หรือไม่ก็ตื่นเต้นคนเยอะเต็มไปหมดเลย สงสัยไม่เข้าใจ
เด็กสี่ขวบคือความไร้เดียงสาของเด็กไม่มีท่าทีว่าหวัดกลัวเลยนะคะ
เพราะว่าไม่รู้ไงว่าชะตากรรมตัวเองเนี่ยเป็นยังไงแล้วตกอยู่ในอันตราย
กระโดดใหญ่เลย คุณค่ะหัวอกของพ่อแม่ค่ะ พ่อแม่เนี่ยรออยู่นอกรถเนี่ยนะคะ เออ
ใจนี่ไม่ดีเลยใจตุ้มต่อมตะโกนก็แล้วทำท่าทำทางเหมือนแบบว่า
หลอกล่อให้ไปกดปุ่มคลายล็อกซิดึงล็อกซิทำยังไงดี
หนูน้อยก็ไม่ยอมเปิดไม่ยอมทำอะไรเลยหมุนกระจกไหมลูกหมุนกระจกเอาหมุน
หนูน้อยก็ไม่หมุนค่ะคือเด็กก็ไม่ได้ประสีประสาอะไรนะคะ
จนเวลาผ่านไป สามสิบ นาที สุดท้ายพี่ๆกู้ภัยก็สามารถคลายล็อก โอ้โฮ
แล้วก็งัดประตูออกมาช่วยหนูน้อยได้สำเร็จ นี่นี่นี่มาแล้ว
ยังไม่รู้เลยนะว่าหลายคนเขาทำอะไรกันอยู่
แต่ก็ต้องบอกว่าขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
แม่เนี่ยก็ใจคอไม่ค่อยดีเลย
เป็นอุทาหรณ์ที่อยากฝากผู้ปกครองที่มีลูกเล็กๆแบบนี้เราเล่ากันบ่อยมากจริงๆนะ อืม ใช่ครับ